คุณผู้ชมวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะแน่นอนต้องมีการประชุมสบคเรื่องมาตรการโควิด สิบเก้า ต่างๆ
ล่าสุดมีความคืบหน้ายกเคอร์ฟิวทั่วประเทศนะคะต่อจากนี้ประเทศไทยไม่มีเคอร์ฟิวแล้วและไม่มีพื้นที่สีแดงเข้มหรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วนะคะ
ปรับลดลงมาตอนนี้เนี่ยพื้นที่สีแดงมี ยี่สิบสาม จังหวัด สีส้ม ยี่สิบสาม จังหวัด สีเหลือง ยี่สิบสี่ จังหวัด
แล้วก็สีฟ้าที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนำร่องเจ็ดจังหวัดนะคะส่วนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าประเทศเนี่ยนะคะ
จากตอนแรกเนี่ยเรามาได้ทางอากาศแล้วก็ทางบกใช่ไหมคะก็คือรถหรืออะไรแบบเนี้ย
ล่าสุด ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้อนุญาตให้เข้าทางเรือได้แล้วนะคะ
เริ่มที่ด่านพรมแดนไทยลาวก่อนเลยค่ะและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ย
ส่วนผับบาร์โอ้โหลุ้นมาลุ้นมาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่เปิดประเทศ
ตอนแรกว่าจะให้เปิดหนึ่งธันวาคมขอเลื่อนไปเป็นสิบห้ามกราคม
ใช่ ล่าสุดจะเปิดเมื่อพร้อมค่ะ เอ๊ะ ไม่มีตัวเลขออกมาให้
แปลว่าถ้าเกิดว่าพร้อมเลยคือเปิดได้เลยอย่างนี้เหรอ?
ก็จะเปิดเมื่อพร้อมซึ่งอาจจะเร็วกว่า
กลางเดือนมกราคมที่บอกไว้หรืออาจจะช้ากว่าก็ได้
เอาเป็นว่าพร้อมเมื่อไหร่ถึงจะให้เปิดนะคะ
และถ้าให้เปิดได้ก็จะยังคงมีข้อจำกัดก็คือ
จะเริ่มเปิดในพื้นที่สีฟ้าพื้นที่สีเขียวแล้วก็พื้นที่สีเหลืองก่อน
ไม่เกินห้าทุ่มปิดขายขายเหล้าขายแอลกอฮอลเนี่ยไม่เกินห้าทุ่ม

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็บอกว่า
ก็ยังไม่ให้เปิดอะก็อยากให้ปีใหม่เนี่ยเป็นปีใหม่แห่งความสุข
จากการเปิดสถานบันเทิงหรืออะไรแบบนี้อีก
เดี๋ยวถึงเวลาพร้อมเมื่อไหร่ก็จะให้เปิดเอง
นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแต่ก็เห็นมีบางพื้นที่เขาลักลอบเปิดกันแล้วนะ
นายกว่ายังไงนายกบอกว่าเออไอ้ที่ไหนที่ลักลอบเปิดอะ
เดี๋ยวจะกาหัวเอาไว้เลยจะจดชื่อเอาไว้
แล้วพอถึงเวลาที่เขาให้เปิดได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย
เดี๋ยวจะให้ร้านเหล่านี้ไม่ต้องเปิด นายกว่างี้